คือคุณบินบรรลือฤทธิ์เดินทางมาเมื่อวันแรกวันรดน้ำศพ
วันที่เคลื่อนศพน้องอินจากที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ
มาที่วัดราชสิงหอนนะครับ
ทีนี้วันนั้นก็มีการเปิดเผยเรื่องราวต่างเอาไว้พอสมควร
ในคืนวันเกิดเหตุว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ
คุณบินบรรลือฤทธิ์เองเป็นภูมิกับภาพยนตร์ด้วย
ก็เคยให้น้องอินเนี่ยมาเล่นหนังที่กำกับนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่าเออก็มีความสนิทสนมกันพอสมควรนะครับ
เรื่องของการขับรถก็เคยเตือนน้องอินนะครับ
ด้วยความเคารพนะฮะไปยังครอบครัวของน้องอินคุณแม่ของน้องอิน

นำเสนอข่าวสารในเรื่องต่างที่ทางคุณแม่เองก็ขอไว้แล้ว
แต่คุณบินบรือฤทธิ์บอกว่าอยากให้ช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อย
เนื่องจากก็ถูกกระแสสังคมโดยเฉพาะสังคมออนไลน์

จะเรียกว่าถล่มอยู่ก็ได้นั่นแหละ

น้องอินไปไหนโทรหาใครอะไรยังไง
คุณบินไม่มางานสวดศพของน้องอินเนี่ย
เพราะคุณแม่ได้ยิงที่สัมภาษณ์แล้วก็แบบคือเหมือนกับ
ไม่อยากให้มาแล้วถึงขั้นไม่มองหน้ากันเนี่ย
เรื่องนี้คุณบินบริษฐ์เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีกับคุณจักรีนนะฮะ

ผมคุยกับคุณแม่แล้วนะครับคุยกับคุณแม่แล้ว
แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้คำตอบจากคุณแม่ว่า

ก็คือเราก็คือเราอยากรู้ให้อยากให้แม่สบายใจ
และให้คนที่เสียชีวิตแล้วคือน้องอินเนี่ยสบายใจด้วย
บางคนไปพูดที่มันไม่ดีผมพยายามที่พูดสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
คือจบผมก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมาผมก็พูดไป
ถ้ากระทบสะเทือนจิตใจคุณแม่น้องอินผมก็ต้องขอกราบขอโทษจริง
วันที่เหลือคือวันสวดวันสุดท้ายแล้วก็วันเผาไปแน่นอนใช่ไหมค
แน่นอนครับผมว่าจะอะไรมันไอ้พวก ต่าง
ที่ว่าทำไมผมต้องไปเสือกนู่นเสือกนี่มันไม่กระทบจิตใจผมเลย
นี่คือสิ่งที่คุณบินได้สะท้อนออกมานะครับ
นอกจากนี้คุณบินก็ยังได้บอกกับเราถึงลางสังหรณ์นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องทะเบียนรถของน้องอินก่อนน่าจะเสียชีวิตเพียงอาทิตย์เดียวด้วยนะครับ
เนี่ยผมไม่ได้เล่าว่าเรื่องเนี่ยเจอน้องอินประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยยังบอกครับผมดูเลขทะเบียนเขาเนี่ย

พี่เปลี่ยนให้ไหมพี่มีพี่ซื้อเลขทะเบียนมาสองหมายเลขพี่ยังไม่ได้ใช้เลย
ที่ให้วัดไปแล้วหนึ่งทะเบียนหนึ่งเลขก็คือ เก้าแปดแปดเก้า แต่เลขอีกอันนึงก็คือ เก้าเก้า
แต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งคุณอริยาท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณบินบรือฤทธิ์เนี่ยบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้คือ
ก็อยากจะพูดนะ จะได้เข้าใจกันอย่างชัดเจนเพราะว่ามันมีคอมเมนต์ในเชิงจับผิด
ว่าคุณบินอดีตดาราดังปัจจุบันก็ยังดังอยู่นะ
แต่ว่ามาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และทำงานจิตอาสามูลนิธิด้วยนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปีละ ค่ะ
ทำไม มารู้จักมาสนิทสนมกับน้องอินที่เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดปี
มาพูดแทนเรื่องนู้นเรื่องนี้ รู้เรื่องรถรู้เรื่องงาน อะไรต่างนานา
ค่ะ เดี๋ยวฟังคุณบินนะครับเพราะว่าคุณบินขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีแบบหมดเปลือกเลยครับ
ก็ประมาณเกือบสักสิบหก สิบหกปี สิบห้า สิบหกปีที่รู้จักกันมา
น้องอินเนี่ยเป็นคนที่น่ารักอย่าลืมว่าน้องอินเนี่ยไม่สมบูรณ์ในเรื่องครอบครัวนะครับอยู่กับแม่
เมื่อผมเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเปรียบเสมือนเหมือนพ่อเหมือนพี่เหมือนอะไร
คือถ้าเราไปอยู่กับเขาหรือแล้วพอเขาเห็นหน้าเราก็จะดีใจก็จะมากอด
ก็จะมาแบบคือเราอยู่ที่ไหนหรือเราเขาจะกระโดดขี่คอโดดนั่งบนอกนั่งตอนคือ
ตั้งแต่เด็กมาอย่างนี้เราก็เอ็นดูเขา ให้เขาเรียกพี่ให้เขาเรียกพ่อเรียกลุงเรียกเขาก็ไม่เรียก
เรียกพี่บินมาตลอดเราก็โอเคแม่เขาก็ไว้ใจเราทุกอย่างก็พาไปนู่นไปนี่ตลอด
ทั้งทุกเอานี่ว่าเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งต้องเจอกันประมาณหนึ่งหรือสองครั้ง
แล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านบางทีผมก็ไปนอนที่บ้านเขาบางทีไปต่างจังหวัดด้วยกันไปนู่นทำนี่ด้วยกัน
ก็ถือว่ามันเป็นครอบครัวอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปคิดอะไรเกินเหตุเกินเลย
พี่บินรับได้ใช่ไหมคะคอมเมนต์แรงแบบด่าเราอย่างนี้ค่ะ
ผมเจอมามากกว่านี้ครับรู้เจตนาผมผมออกมาเนี่ยเพราะอะไรยังไง
ไม่ได้เจตนาออกจะมาโอ้โหมาเกาะกระแส คนตายเกาะคนอะไรดัง
ผมไม่ต้องไปเกาะกระแสอะไรหรอกครับ ผมทำอะไรหรือยังไงผมก็ทำเรื่องส่วนตัวของผมอยู่แล้ว
แต่ที่เข้ามาเพราะว่าคือน้องอินคือคนในครอบครัวของผม อยากจะออกมาเพราะแม่ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ตั้งแต่แรกตั้งแต่รู้อะไรทำอะไรไม่ได้ผมต้องดำเนินการให้หมด
ตั้งแต่เรื่องโรงพยาบาลเรื่องไปรับศพเรื่องรถรับศพเรื่องการจัดงานที่วัดเรื่องอะไรทั้งหมด
ผมดำเนินการให้หมดแม้แต่เรื่องที่ไปเอา ไปอัญเชิญดวงวิญญาณมากระทั่งถึงที่วัดจัดงาน
เพราะว่าผมรักผมรักคนในครอบครัวเท่านั้น

ดูครับผมเอ็นดู แล้วก็เพราะนั้นไม่ต้องมาอะไรเลยว่าผมจะมาแอบแฝงหรือไม่มีเลย
คนที่คิดกับผมอย่างนั้นไม่เป็นไรคิดไปเถอะผมไม่โกรธคุณมีสิทธิ์คิดได้
แต่พูดเรื่องความจริงแล้วคุณจะต้องแบบว่าเหมือนกับว่าเออ ขอโทษผมบ้าง
นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ได้สะท้อนออกมานะครับ แล้วก็บอกกับเราทิ้งท้ายเอาไว้ว่าความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำ
แล้วก็ขอหยุดแค่นี้เหมือนกันขอให้ทุกฝ่ายยุติในแค่นี้เหมือนกันการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องโน้นเรื่องนี้ในแง่ลบถึงน้องอินแล้วก็ครอบครัว
ขอให้ทุกคนหันมาร่วมกันส่งกำลังใจส่งน้องอินขึ้นสวรรค์ในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะมีพิธีชาปนกิจศพเวลา สิบหกนาฬิกา ค่ะ